คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะที่จันทบุรีนะคะ
กรณีความที่โอ้โหคนใกล้ชิดกันเป็นญาติกันแท้
แต่ทะเลาะกันด้วยเรื่องที่ดินสะพ้ายเล็กกับสะพ้ายใหญ่ทะเลาะกัน
น้องสะพ้ายเนี่ยค่ะถึงขั้นที่เอาประแจที่เป็นเหล็กเนี่ยนะ
หน่ำฟาดใส่พี่สะพ้ายฟาดเข้าที่หัวฟาดเข้าที่ไทยทอย
จนเขาล้มลงไปกระหน่ำฟาดซ้ำอีกแล้วก็เอาสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาท
ไปขายนะคะหลังเกิดเรื่องเนี่ยตัวเองก็กลับไปไปอยู่บ้านทำเนียน
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือคนไปเจอศพ
ตำรวจไปตรวจสอบที่ศพของพี่สะพ้ายแล้วขยายผลจนรู้ว่าน้องสะพ้ายเป็นคนก่อเหตุนะคะ
สุดท้ายจับตัวได้นำตัวน้องสะพ้ายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

นี่นะคะจังหวะที่ทำแผน
คนก็ไปรอดูการทำแผนเยอะมาก
คนก็ตะโกนสาบแช่งกันนะคะ
ตำรวจสพท่าใหม่นำตัว
นางสาววรนุษย์นพบุตรอายุสามสิบห้าปี
ผู้ต้องหาคดีฆ่านางวิไลอาลัยอายุห้าสิบเก้าปี
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ

ว่าทั้งคู่โอ้โหเป็นคนใกล้ชิดกันแท้

คนก่อเหตุเนี่ยเป็นน้องสะพ้ายผู้เสียชีวิตเป็นพี่สะพ้าย
ค่ะช่วงทำแผนก็มีคนมารอดูตะโกนสาบแช่งเกือบจะโดนรุมประชาทัณฑ์นะคะย้อนคดีนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคะคดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สิบหกเมษายน
ตำรวจได้รับแจ้งว่าพบศพนางวิไล
ในร่องน้ำที่สวนผลไม้
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่จันทบุรี

จากการตรวจสอบที่ศีรษะด้านหลัง
และที่หูด้านซ้ายมีแผลคล้ายกับโดนตีค่ะ
ก็เลยชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
ผลชนสูตรคือถูกทุบตีด้วยของแข็งที่ศีรษะ

ดังนั้นนี่คือลักษณะของเหตุฆาตกรรม
ไม่ใช่การเสียชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาก็ต้องขยายผล
รู้ว่าคนก่อเหตุคือนางสาววรนุษย์น้องสะพ้าย

นางสาวประนุษย์รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุนัดกัน

ก็คือที่สวนหลังบ้านพี่สะพ้ายนั่นแหละ
กลายเป็นว่าทะเลาะกันเรื่องของที่ดิน
เรื่องของการล้อมรั้วกั้นที่ดินมีปัญหากันมานาน
อ้างว่าพี่สะพ้ายด่าเธอก่อน
เธอก็เลยโมโหเธอเดินกลับไปนะคะ
กลับไปเอาประแจค่ะที่บ้านเป็นเหล็กอะนะ
แล้วก็ย้อนกลับมาหาพี่สะพ้ายอีกรอบหนึ่ง
เธอบอกว่าพี่สะพ้ายหันหลังให้
เอาประแจตีหัวเลยนะคะ ตีท้ายทอยด้วยนะคะ ครับ
พี่สะพ้ายล้มลงไปเธอตีซ้ำอะ
แล้วเธอก็เอาประแจไปเก็บที่บ้าน
ทำเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ส่วนสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทของพี่สะพ้าย
อ้างว่าไม่รู้ว่าสร้อยกระเด็นมาอยู่ในเสื้อเธอตอนไหน
เธอก็เลยเอาสร้อยไปขายที่ร้านทองในตัวเมืองจันทบุรี

ทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

พันธุ์ตำรวจเอกเตชิตกุลกนิษฐ์ผู้กำกับสภ.ท่าใหม่
บอกว่าได้รับแจ้งเหตุตั้งแต่สิบหกเมษายนตอนสี่ทุ่ม

ผู้เสียชีวิตตอนแรกเนี่ยนะ
ญาติญาติไม่ติดใจด้วยซ้ำว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
เพราะว่าตัวผู้เสียชีวิตเป็นลมบ่อย

ฟาดพื้นฟาดก้อนหินจนเสียชีวิต
เพราะแถวนั้นมันมีก้อนหินใหญ่อยู่ด้วยไงคะ

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
นี่ดีนะคะที่ชนะสูตรถึงรู้ว่านี่คือเหตุฆาตกรรม
ทีนี้ค่ะตอนแรกเนี่ยวิเคราะห์เอาไว้สามประเด็นคือหนึ่ง
ผู้ตายเลือดออกปากออกจมูก
มันเป็นการตายผิดธรรมชาตินะคะคล้ายถูกบีบคอหรือถูกทำให้ตาย
ญาติบอกว่าตอนแรกที่เจอศพลักษณะคว่ำหน้า
ญาติพลิกขึ้นมาเป็นนอนหงาย
ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนึกว่าเป็นลม
แต่ว่า ตำรวจบอกว่าลักษณะของบาดแผลที่ศีรษะที่ด้านท้ายท้ายทอยอะนะคะมันมันมากกว่าความเป็นลม
แล้วล้มลงไปไปโดนหินอะมันดูเหมือนถูกทุบด้วยของแข็ง
แล้วอีกประเด็นนึงก็คือสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทที่ผู้ตายใส่

ก็เลยขยายผลนะคะแล้วก็ประกอบกับการรายงานผลชนะสูตรนะคะ
เรื่องบาดแผลที่ศีรษะที่ไทยทอยของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ว่ามันเหมือนกับถูกทุบถูกตีด้วยของแข็ง
ทีนี้ตำรวจบอกว่า ไปตรวจสอบร้านทอง ที่ผู้เสียชีวิตไปซื้อบ่อยๆในตัวเมืองจันทบุรี
ปรากฏว่าร้านทองบอกว่าก็เนี่ยน้องสะพ้ายอะนางสาววรนุชอะ
เอาไปขายตั้งแต่สิบหกเมษายนได้เงินไปสี่หมื่นสองพันหกร้อยบาท
ตำรวจก็เลยนี่เลย นางสาววรนุชตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกเลย
ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดจนขออนุมัติศาลออกหมายจับนางสาววรนุชได้อะค่ะ
ซึ่งมันมีสองรอยถ้าคนล้มเนี่ยเต็มที่น่าจะรอยเดียว
ทางญาติญาติเขาพยายามเขาติดใจเพราะว่า
สร้อยที่คนเสียชีวิตสวมประจำเนี่ยมันหายไป
ก็เลยเราเลยไปปักหมุด สอบถามที่ที่ร้านนั้น
เพราะว่ามันมีการนำสร้อยไปขายจริง
บ้านของของคนตายเนี่ยเขาทำรั้วไว้แล้ว
กั้นรั้วแล้ว นะ ครึ่งก่อนหน้านั้นอะ ครับผม ตรงนี้
มีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่า
ก็ได้รับข้อมูลว่ามันมีสร้อยหายไป
สงสัยคนข้างบ้านเนี่ยนะครับแล้วก็ประกอบกับ
เมืองต้นนะคะตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหารักทรัพย์นะคะ
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังต่อสารตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ต้องถูกติดคุกดำเนินคดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะการแก้ปัญหาด้วยความรุนแรงแบบนี้นะคะ